ดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะด้านหลังเนี่ยเขาไปตามหาเครื่องสูบน้ำ
แต่ตอนที่เจอคือดันไปเจอศพ
ไปเจอศพเหมือนกับโดนผ้าห่ออยู่
ใช่ค่ะลอยอืดอยู่แบบนี้
คุณผู้ชมคะตามข่าวนี้หน่อยเพราะว่าคนที่ไปเจอเหตุการณ์นี้ก็ช็อกเหมือนกัน
เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะ
นี่ดูสิตอนที่เจ้าหน้าที่กู้ชีพกู้ภัยเขาก็ลงไปไปตรวจสอบค่ะ
ไปดูซิตรงสระน้ำตรงนี้อยู่ใน
พื้นที่หมู่สี่ที่บ้านวังยาง
ลายการ์ตูนนะมัดเป็นก้อนก้อนลอยอยู่ห่างจากตลิ่งสักสี่ห้าเมตร
เจ้าหน้าที่เขาเห็นแล้วแหละนี่เห็นไหมคะภาพขวาที่เราทำกราฟิกให้
เจ้าหน้าที่นะเอาไม้เขี่ยเข้ามาเขี่ยเข้ามายิ่งใกล้ฝั่งยิ่งใกล้ตลิ่งเท่าไหร่เนี่ย
กลิ่นมันตีมาแรงมากกลิ่นศพอะค่ะแล้วตอนนั้นเนี่ยปลายของห่อผ้าเนี่ย
เห็นว่ามีเหมือนกับหัวคนแต่ไม่เห็นผมนะ แล้วก็มีหน้าคนเนี่ยโผล่ออกมา
ผ้านี้เหมือนกับโดนห่อโดนรัดโดนมัดด้วยสายสเตย์ค่ะ
ที่ใช้เหมือนกับรัดของท้ายรถบรรทุกคุณผู้ชม
แล้วก็มีเชือกมัดโยงเอาไว้กับเครื่องสูบน้ำเหมือนกับเอ๊ะอันนี้จะถ่วงน้ำ
อำพลางศพใช่ไหม ทีนี้ชาวบ้านที่เขาเจอศพคนแรกเขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะ
เขาเดินไปดูเครื่องสูบน้ำในสระน้ำนั่นแหละ พอไปถึงปุ๊บเอ้า
เครื่องสูบน้ำหายไปไหนอะ เออหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอก็เลยเดินดูรอบๆสระค่ะ
แต่ไปเจอห่อผ้าเนี่ยมันลอยอยู่ก็เพ่งดูว่าอะไรอะ
ใครเอาอะไรห่อแล้วก็มาลอยไว้ตรงนี้เลยรีบแจ้งผู้ใหญ่บ้าน
แจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยไปตรวจสอบจากศพอะเท่าที่ดูเนี่ย
น่าจะเสียชีวิตมาหลายวันนะคะจนไม่สามารถที่จะระบุเพศได้
และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอนี่แหละนี่คือเครื่องสูบน้ำ
เชือกที่มันผูกอยู่ไหมคะเชือกเนี่ยผูกอยู่กับเครื่องสูบน้ำ
ปลายเชือกอีกฝั่งหนึ่งก็ผูกอยู่กับผ้านวมที่ห่อศพอยู่
จะถ่วงศพนะฮะ ใช่เพราะว่าเครื่องสูบน้ำมันก็มีน้ำหนักไง
จะให้ศพมันจมลงแต่ไม่จมไงคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องส่งศพไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
แล้วเดี๋ยวต้องตามหาญาติก่อนว่าศพผู้เสียชีวิตนี้เป็นใคร
ขณะที่คนที่อยู่แถวนั้นเขาก็ตรวจสอบดูนะว่ามีใครแจ้งหายไหม
มีแจ้งคนสูญหายหรือเปล่าไม่มีค่ะ โดย มีคนบอกว่าจากการตรวจสอบอะ
ตรวจสอบชาวบ้านในพื้นที่ไม่เห็นว่ามีใครหายตัวไป
ไม่มีใครแจ้งคนหายดังนั้นศพที่เจอเนี่ย
น่าจะไม่ใช่คนในพื้นที่อาจจะมีการฆาตกรรมนอกพื้นที่
แล้วเอาศพมาอำพลางตรงนี้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้มันจะมันก็คือเครือญาติทั้งหมดนี่อยู่เนี่ย นี่หลังนี่หลังนี่หลัง คือที่ที่อยู่ในละแวกนี้คือคือญาติหมด แต่คาดว่าไอ้คนที่เสียชีวิตนี่น่าจะมาจากที่อื่นถูกไหมครับ ก็คือเหมือนกับถูกถูกพา
มาที่นี่ แล้วมันก็ไม่ได้มีใครเห็นมันผู้หญิงคนนี้ด้วย ซึ่งไม่ไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่หมายถึงผู้เสียชีวิต
นะครับ น่าจะมาจากที่อื่น คนในพื้นที่มันก็ต้องมีการการแก้กันมั้งเลยแหละ นี่คุณผู้ชมคนนี้เนี่ยเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สี่ไง
ผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะรู้แหละว่าลูกบ้านมีใครแจ้งหายแจ้งตายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แต่เขาบอกว่าแถวนี้ไม่มีใครมาแจ้งว่าคนศูนย์หายเลย
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นการฆ่าจากในนอกพื้นที่แล้วก็เอาศพมาอำพรางอะค่ะ
ทีนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะคะก็เมื่อเช้านักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
แล้วก็ไปเจอกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สพทัพสแกนนี่แหละ
เขากำลังดูบ้านใกล้กับจุดที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วมีคนต้องสงสัยเป็นผู้ชายนะอายุสักประมาณยี่สิบห้าวัยเบนเจอร์เพศเนี่ยแหละค่ะ
ถามว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นใครเขาเป็นหลานของเจ้าของบ้านก็จะแวะเวียนมาอยู่ที่บ้านเนี้ย
ตำรวจเขาก็เลยบอกว่าเอ๊ะอันนี้เป็นผู้ต้องสงสัยขออนุญาตเชิญตัวมาหน่อย
มาสอบปากคำมาสอบรายละเอียดหน่อยนะคะ
ส่วนจากการที่พบศพนิรนามตอนนี้เขาก็พิสูจน์เบื้องต้น
ตอนแรกดูไม่รู้ใช่ไหมว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เท่าที่ตรวจสอบดูมีข้อมูลคืบหน้ามาค่ะคุณผู้ชม
เป็นศพผู้หญิงอายุสักประมาณสามสิบปี
แล้ว นักข่าวของเรารายงานมาค่ะว่ามีชาวบ้านที่อำเภอบางสะพานของประจวบเนี่ยนะ
เดินทางมาติดต่อเจ้าหน้าที่บอกว่าขอดูศพหน่อยได้ไหม
แล้วหลังจากที่เจ้าหน้าที่ให้ดูศพแล้วเนี่ยคนที่เขามาติดต่อเนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะ
รูปภัณฑ์สันธารเนี่ยใกล้เคียงกับญาติญาติเขาที่ตามหา
ถามว่าอ้าวรู้ได้ยังไงศพมันอืดลอยมาไม่รู้กี่วันแล้ว
ตายมาเท่าไหร่แล้วน่าจะเปลี่ยนสภาพไปพอสมควรแล้ว
เขาบอกว่ารอยสักมันเหมือนเราก็เลยพยายามจะถามไงคะว่ารอยสักจุดไหนเป็นสักรูปอะไร
เขาบอกว่าคือเขายังไม่บอกจุดบริเวณเขาแค่บอกว่าเท่าที่ดูเขาคิดว่าใช่
ซึ่งญาติที่เขาตามหาอยู่เนี่ยหายออกจากบ้านไปประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้ว
ดังนั้นเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวต้องรอพิสูจน์อัตลักษณ์อีกครั้งหนึ่ง
ว่าตรงกับบุคคลที่มาตามหาไหมว่าญาติตัวเองหายไป สองสาม อาทิตย์ก่อน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นี่ต้องตามความคืบหน้าต่อเนื่องด้วยนะคะ ครับ